วันนี้เนี่ยเห็นสัญญาณดีหลายอย่างเลยนะคุณสุภานี
ระดับน้ำใช่ฟ้าฝนหนึ่งแหละระดับน้ำที่มันลดลง
รวมถึงปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่ลุกคืบเข้าไปเรื่อย
ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาอธิบาย
คุณผู้ชมได้เห็นพิกัดได้เห็นจุดกันนิดนึง
โดยเฉพาะแผนที่สังเกตเดี๋ยวต้องเอาให้คุณผู้ชมดูก่อนว่า
แผนที่นี้เนี่ยทางผู้ว่ามีการบอกมานะคะว่า
หลังจากนี้ไปเราจะยึดแผนที่นี้เป็นแผนที่เดียวกัน
และวันนี้ที่ผู้ว่าแถลงผู้ว่าก็มีการอธิบายจากในแผนที่ด้วย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะว่าเทือกเขานางนอนเนี่ยฝั่ง
ตรงนี้คือทางเข้าถ้ำนะคะ
เข้าไปปุ๊บเจอทางสามแยก
มาทางปีกขวาคือทางผาหมี
แล้วก็ปีกซ้ายคือบริเวณดอยตุง
ที่จะไปหาดพัทยาเทือกเขานี้
ทอดตัวเป็นแนวเหนือเหนือคือฝั่งนี้

ซึ่งไทยรัฐทีวีเนี่ยนะคะก็ได้ทำรูปแบบของแผนที่โดยสังเขปเนี้ย

เพราะว่าเราก็นำข้อมูลมาจากนี้นี่แหละค่ะ
จะได้เข้าใจกันแบบง่ายขึ้น
เพราะจากเดิมตอนแรกเราก็เข้าใจว่า

แล้วค่อยเจอโถงสองโถงสามฝั่งทางด้านซ้าย
ใช่แต่ว่าตอนนี้ยืนยันแบบนี้แล้วนะคะ
เพราะว่าแผนที่นี้สรุปภาพรวมให้เห็นชัดเลย
ว่าถ้ำถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ย
ตัวถ้ำมีความยาว ห้า กิโลเมตร
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่า ห้า กิโลเมตร
ไม่ใช่เวลาที่แบบจับระยะทางยืดออกนะ

แต่ว่าวัดระยะทางในแบบคดเคี้ยวได้ ห้า กิโลเมตร
จากโถงปากถ้ำเข้าไป
คุณผู้ชมเห็นจุดสีแดงที่กระพริบ
โถงสองโถงสาม

การปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยซิลวันนี้
สามารถไปตั้งบัญชาการได้บริเวณโถงสาม

แล้วก็มีการลำเลียงทั้งขวดอากาศ

ลำเลียงขวดออกซิเจนไปหกร้อยกว่าขวดแล้วนะ
แล้วบริเวณโถงสามที่คุณผู้ชมเห็น
ก็จะเป็นโถงบัญชาการระบบสื่อสาร
ระบบไฟฟ้าต่างถึงหมดเลย
สามารถโทรศัพท์หรือว่าติดต่อกันได้ทันท่วงที
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็มีการวาง
เส้นที่เป็นเบสไลน์หรือว่าเป็นเชือกนำทางเข้าไปได้
ทีนี้คุณผู้ชมคะภารกิจในวันนี้
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นลูกศรสีเหลือง
พอเข้าไปถึงสามแยกเสร็จแล้วเนี่ย
วันนี้ผู้ว่าบอกว่านักประดาน้ำ
คือหมายถึงหน่วยซิลด้วย
หมายถึงทั้งเจ้าหน้าที่
กู้ภัยแล้วก็นักดำน้ำจากต่างประเทศเนี่ย
ก็จะมาที่บริเวณจุดสามแยกที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ
คือเลี้ยวไปปั๊บก็จะผ่านจุดวิกฤต

จุดวิกฤตที่ผู้ว่าบอกเนี่ยก็คือจุดที่เป็นเป็นหลุมขึ้นลง
แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวไปมา ตรงจุดนั้นเนี่ยเป็นช่องเดียวที่จะเข้าไปได้ แล้ว ผู้ว่าบอกว่าวันนี้จะเปิดช่องตรงนี้ให้ได้ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเปิดได้แล้วจะเปิดช่องนั้นไว้ตลอด
เพื่อให้เข้าไปทำงานได้ค่ะคุณผู้ชม
จุดนี้เนี่ยจะมีความเล็กแคบมาก
แต่ถ้าหากว่าเปิดได้ก็จะเป็นจุดสำคัญนะคะ
ในการบัญชาการในการวางแผนหรือจะเป็นจุดพักของ
ถ้ำด้วย ทีนี้วันนี้เนี่ยตั้งใจจะไปทางฝั่งซ้ายแต่ถ้าสมมุติเกิดวางกำลังเรียบร้อยแล้วกำลังพลเพียง
พอแล้วก็จะมีการลาดตระเวนมาทางปีกขวาด้วย
อันนี้คือที่ผู้ว่าบอกนะคะ
นี่แหละเราให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกัน
แล้วก็จุดที่กระพริบกระพริบตรงหาดพัทยาตรงจุดนั้นเนี่ย
เป็นจุดที่คาดว่าวันนี้น่าจะไปถึงบริเวณจุดหาดพัทยา

ว่าเด็กอยู่บริเวณนั้นหรือว่าอยู่ลึกไปกว่านั้น
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพน่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ
การปฏิบัติงานของทีมประดาน้ำในวันนี้
ถ้าเกิดช่วงบ่ายนี้มีความคืบหน้ายังไง

เดี๋ยวเราจะมีการตัดสดไปให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วย
รวมถึงมีการโฟนอินแล้วก็รายงานสดจากนักข่าวในพื้นที่ด้วยนะคะ